ที่เกิดขึ้นที่ลานจอดรถข้างสถานีดับเพลิงของอบตโคกขาม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็น
อ่าถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวดูกันอีกสักครั้งนะครับ
เมื่อวานนี้ท่านได้ดูเบื้องต้นกันไปแล้ว
นะฮะ จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาจอดจักรยานยนต์เดินไปเดินมาแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึง
ใส่หมวกสีแดงเนี่ยเดินเข้าไปหา นะฮะ คุยกันท้ายกระบะ ค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
นี่ฮะ นิดเดียวแล้วก็ ผลักจังหวะนี้คือชักปืนมายิงแล้วนะฮะ นี่เสียงปืนรัวๆเลยค่ะ
แล้วก็ล้มเสียชีวิตคาที่ ผู้ชายคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป โอ้โห อืม
แล้วคนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะนะฮะ ใช่เนี่ยมีคนนั่งอยู่ในรถกระบะเดินออกมาดูเลย
มันเกิดอะไรขึ้นอะ นี่ฮะ เสียงปืนนี้ดังมาก คือในที่เกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
กระสุนปืนนี่พบปลอกกระสุนก็หลายปลอกนะฮะ
ตามลำตัวในกระสุนเข้าไปหลายนัดนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตตามภาพเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับชื่อว่านายสามารถนามสกุลปักเคเตอายุสามสิบสามปี
เป็นพนักงานดับเพลิงของอบตโคกขามนะครับ
ท่านผู้ชมครับ จังหวะนั้นเขาก็เหมือนกับเดิน
ถูโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะฮะ พอไปถึงท้ายรถกระบะก็ไม่ทันระวังตัวนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ ยังไม่ทันขาดคำครับชักปืนขึ้นมายิงใส่ทันที
พยายามจะวิ่งหนีเดินหนีแล้วก็ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตอยู่ตรงลานจอดรถตรงนี้นะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุนะครับชุดพิสูจน์หลักฐานของสพโฆขาม
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ช่วงค่ำแล้วนะครับ
ก็มาเก็บหลักฐานต่างๆนะครับ นายสามารถเนี่ยถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์นะครับ
กระสุนเข้าลำตัวหลายนัดด้วยกัน ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่แปดปลอก
มีหัวกระสุนอีกหนึ่งหัวนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนคนก่อเหตุรู้ตัวแล้วนะครับ รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครนะครับท่านผู้ชมครับ
ขี่มาก่อเหตุแล้วก็ขี่หลบหนีไป
แต่ว่าฟังเพื่อนร่วมงานผู้ตายก่อน เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสามารถก็เดินออกไปนะฮะก็จะเห็นว่าตอนที่เขาเดินมาที่ลานจอดรถ
ในมือยังถือโทรศัพท์มือถืออยู่เลย
เดินออกไปได้สักห้านาทีเนี่ย ได้ยินเสียงปืนรัวดังขึ้นหลายนัด
เพื่อนก็วิ่งออกมาดูพบว่านายสามารถถูกยิงล้มฟุบเสียชีวิตแล้ว
อีกคนนึงนะฮะที่เป็นเพื่อนร่วมงานบอกว่าในช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเดินออกมา
นอกจากเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นหนึ่งครั้งเนี่ย ยังมีคนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาแถวด้านหน้า
สถานีดับเพลิงอบตโคกขามแล้วตะโกนเรียกชื่อสามารถด้วย
ก่อนที่นายสามารถจะออกมานะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ สักพักเดียวก็ได้ยินเสียงปืนออกมาดูกัน
เขาก็ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ค่ะ

ออกหมายจับคนร้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะผู้ที่ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

ชื่อว่านายคันชิตพิรมทองอายุสามสิบสามปีนะครับ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
เป็นเพื่อนกับนายสามารถนะเขาเป็นเพื่อนกับผู้ตายนะ

คือนายคันชิตเนี่ยเขามีอาชีพเปิดร้านร้านขายของชำอยู่กับภรรยา

ตามรายงานเบื้องต้นนะครับบอกว่าสาเหตุเนี่ย
มันมาจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภรรยาของนายคันชิตนี่แหละ
ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดจาก ที่นายสามารถไปยุ่งเกี่ยว

เดี๋ยวต้อง รอดูว่าเออถ้าเกิดผู้ต้องหา มามอบตัวหรือถูกจับได้เนี่ย

เพราะว่าในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนายสามารถผู้ตายเขาด้วย
เพราะเขาไม่สามารถจะชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
ก็มีนายคันชิตที่ยังหลบหนีไป
หรือไม่ก็มีภรรยาของนายคันชิตที่อาจจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในคันชิตพิรมทองนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ที่เหลืออีกสองข้อหาก็เป็นเรื่องของอาวุธปืน
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนไปแล้วก็เอาไปยิงคนตายเนี่ยแหละฮะ

ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะครับ